ส่วนอันนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับไอ้เครื่องพารามอเตอร์พี่เบิร์ดพี่น้ำ แข็งที่บึงกาฬ อ่า
ก็มีคนหนึ่งเนี่ยทำการบินอยู่แต่ว่าประสบเหตุ ตกกลางแม่น้ำโขงเลย
ทีนี้เรือเร็วกับเจสสกีไปเลยบึงไปช่วยเลย

บึงไปแล้วคุณผู้ชมจากทางซ้ายจอเมื่อสักครู่นี้ฮะ
เรือเร็วกับเจสสกีครับจะไปช่วยนักบินพารามอเตอร์นั่นน่ะที่เราวงให้ดู
ไปใกล้แล้วนี่นี่ ไง ช่วยได้ดิ ใกล้ แล้วใกล้แล้ว
ไปอย่างไวแต่ไม่ทันนะสิพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
คือตอนไปช่วยเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะ

เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้
ตรงนั้นคือใกล้กับหาดสุขสำราญในแม่น้ำโขง
ครับหน้าเทศบาลเมืองบึงกาลเลย

ชื่อว่านายวัชพงศ์ขันทีเท้าอายุสามสิบเก้าปี
เขาบินพารามอเตอร์ไปชมทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่แหละ
แต่ว่าเครื่องขัดข้องตกแม่น้ำโขงไปครับ

ตอนนั้นก็มีเรือเร็วแล้วก็เจฟสกีผ่านมาเห็นพอดี
ก็ขับเข้าไปช่วยแล้วก็นำร่างคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ปั๊มหัวใจนะตอนแรกปั๊มหัวใจผู้บาดเจ็บ
แต่ไม่มีอาการตอบสนองก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

โหนาทีชีวิต
แล้วผู้ประสบเหตุเป็นคนที่ชื่นชอบการบินพารามอเตอร์

เป็นกลุ่มเป็นสมาชิกกลุ่มร่มบินภาคอีสานด้วยนะ
มาประจำจะมาขึ้นบินชมทัศนียภาพ
สองฝั่งโขงเป็นประจำเลย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะตรวจสอบพยาหลักฐานที่เกี่ยวข้องครับ
แล้วเดี๋ยวจะหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปครับ